ไปดูกันเลยนะคะเขาบอกว่าเจ้างูตัวนี้นะนอนอ้วนมีการขยับบิดตัวเล็กน้อย
แต่ไปไหนไม่ไหวจริงๆก็ต้องยอมนอนรอให้กู้ภัยเนี่ยคล้องหัวลากตัวออกมาจากกรงไก่ในบ้านเลขที่ สี่สิบสี่ทับ
ในอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะนี่ มันโดดไง เขาบอกว่าไอ้เจ้างูเหลือมตัวเนี้ยมันเข้าไปกินพ่อพันธุ์ราคาแพงที่สุดในกรงด้วยจ้ะ
เฮ้ยมันอ้วนจริงเห็นไหมล่ะ เขมือบเข้าไปแล้วเลยแบบไปไหนไม่ไหวยังไม่ทันได้ย่อยไง
เขาบอกว่าในกรงอะก็มีหลายตัวนะ มีหลายตัวอยู่นั้นแต่มันเลือกกินตัวที่ราคา สี่พันห้าร้อย บาทแพงที่สุดแล้วเป็นพ่อพันธุ์ไก่ชนด้วย
ไก่ตัวเมียมีเยอะแยะไม่สนใจจ้ะ
นายจิรพงศ์ดำขำเจ้าของบ้านบอกเลยว่าเขาเปิดเล้าไก่เพื่อให้อาหาร
ก็เห็นว่าเอ๊ะไก่ชนตัวผู้พ่อพันธุ์ที่เพิ่งซื้อมาน่ะมันหายไปไหน
เหลือบตาไปโอ้โห นอนอ้วนอยู่เลยจ้ะครับผม
ป่องกลางสบายใจท้องบวมเป่งเลยเลยรู้ว่า
โถพ่อพันธุไก่ชนที่เพิ่งซื้อมาราคาตั้งเกือบครึ่งหมื่น
เข้าไปอยู่ในท้องเจ้างูเหลือมตัวนี้เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วนะฮะ
โอ้โหวันนี้เรามีเป็นแพ็คของสัตว์มาฝากคุณผู้ชมกัน มีตั้งแต่สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ไปจนสัตว์เลื้อยคลานเลยทีเดียว เออนะฮะ